สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐวันนี้เรามาตามหาของดีเมืองพิจิตรเจมส์จิรายุค่ะ

ท่านไม่ได้มาคนเดียวมากับคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกแม่ต่ายนะคะ แล้วก็ขออนุญาตอีกหนึ่งอย่าง ขอเป็นสะใภ้สักหนึ่งวันได้ไหมคะ

ค่ะไม่ต้องเบะปากมองบนใส่พี่ขนาดนั้นนะคะ เดี๋ยวขอเช็คความฮอตหน่อยมาถึงเมืองพิจิตรขนาดนี้

รัก ยังอ่านะคะ เชื่อแล้ว ว่าที่ เนี่ยเป็น ของดีของเด็ดของเมืองพิจิตรจริง ๆ นะคะมี สติครับผมมีสติ

ความฮอตแบบนี้ไหมคะคุณแม่เล่าให้ฟังหน่อย
ฮอตไหมเนี่ยก็มีคนมาเล่าเรื่อยๆค่ะลูกชายแม่ฮอต

ลูกชายแม่ฮอตนะเนี่ยสาวกรี๊ดสาวกรี๊ดเวลาที่เขามีกิ

โรงเรียนค่ะตัวเองก็ไม่ค่อยได้เข้ามานะคะมีแต่คน
ค่ะแล้วก็เพิ่งช่วงวาเลนไทน์ได้ข่าวว่าของขวัญมาเยอะมากเลย
อกไม้เป็นช่อเลยค่ะ ตุ๊กตาหมีน่ารักเชียว เออก็จะมีพวกพวงมาลัยธูปเทียน ไม่ใช่

อะไรเงี้ยจะได้ดูแบบว่าเฮ้ยมีดอกไม้ถือกลับบ้าน

แต่พอเข้ามาในวงการแล้วบางทีมันก็เป็นเรื่องน่าน้อยใจเนาะ

เรื่องศัลยกรรม เรื่องอาสาวแตกบ้าง
เธอท้อไหมเธอรับมือกับมันยังไงบ้าง

ครับผมใช่ โอเคแล้วทางครอบ

เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนกับว่าเออไม่เป็นไร
ข่าวก็คือข่าวเราก็เข้าใจข่าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้ว่าลูกไม่ได้ทำลูกไม่ได้เป็นก็สุขใจแล้วค่ะเรา ก็โอเค สุขใจแล้ว ค่ะค่ะ อ๋อสุขใจแล้วค่ะ แล้วนอกจากนั้น
นั้นยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่ฮอตมากๆเลย

การทำงานที่นู่นเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้เราฟังหน่อย ก็
ได้มีโอกาสไปทำหลายๆอย่างครับ
ทำเพลง ได้ไปร่วมงานไปออกงานไปถ่ายหนังสือ
ได้มีโอกาสไปถ่ายรายการรวมถึงจะไปถ่ายงานอื่นๆอีกต่อไปด้วยครับ
แต่ว่าก็ยังมีงานที่กำลังถ่ายทำอยู่

ก็มีข่าวอีกแล้ว
ยังไม่สุด อันนี้น้อยใจไหม ก็

แล้วก็ยังคงหาโอกาสที่จะทำงานต่อไปในอนาคตครับ

แข่งขันกับตัวเองแล้วทำให้คนรอบๆข้างเรามีความสุข
ให้ดีก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปทำอย่างอื่นค่อยว่ากันครับ

ลูกชายเป็นที่รักของประชาชน
คนไทยขนาดนี้ ปลื้มใจมากเลยค่ะปลื้มใจมากมาย
แล้วก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูลูกชาย แล้วก็รักลูกชาย

แม่หวังไหมว่าอยากจะให้น้องอยู่ในวงการแบบนี้ไปเรื่อย
อยๆหรืออยากให้น้องไปทำอะไรนอกเหนือจากนี้

อะไรที่เขาทำแล้วมีความสุขเราก็สนับสนุนทุกอย่าง
อันนี้คือครอบครัวเราเราจะไม่บังคับกัน ค่ะ

แม่ก็สนับสนุนทุกอย่างเลยค่ะยินดีหมด
ครอบครัวนี้น่ารักมากเลยสัมภาษณ์ไปเราก็จะแบบว่ายิ้มตามตลอดเลย

ค่ะ น้ำตาจะไหล น้ำตาจะไหล

แล้ว คุณแม่มีอะไรจะบอกกับน้องเจมส์ไหม

ก็ต้องบอกว่าคุณแม่ภาคภูมิใจในตัวลูก
แล้วก็ไม่ไม่ใช่แม่คนเดียวนะ

มากเลย อืม แล้วน้องเจมส์ล่ะคะ เอ่อวางตัวเองไว้ในวงการบันเทิงในอนาคตยังไงบ้าง? ครับ
ยังคงทำงานอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
แต่ก็คงต้องหาทางในการที่พัฒนาตัวเอง
แล้วก็หาโอกาสต่อไปเรื่อยๆว่าเราจะทำยังไงจะทำยังไงได้
แต่ก็ ผมว่าหลักๆก็เป็นในเรื่องของการพัฒนาตัวเองมากกว่าครับ

แล้วเดี๋ยวค่อยไปทำเรื่องอื่นเรื่องอื่นต่อไปในอนาคตครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณเจมส์จิรายุนะคะแล้วก็คุณพ่อคุณ แม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะที่สำคัญขอ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ

ยงหน่อยเลย รักใคร รักใคร
รักใคร ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ